ช่วงนี้มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับก็คือคดีของนางไก่
ซึ่งในอดีตนั้นเธอเรียกตัวเองว่าเป็นหญิงไก่
คุณผู้ชมครับวันนี้มีอีกหนึ่งตัวละครเกิดขึ้นแล้วก็คือนางสาวกาบแก้ว
ข้ามโขงมาจากฝั่งลาวเพื่อเดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งรักษาการ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นั้นเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายด้วยตัวเองนะครับ
เพื่อไปพูดคุยกับนางสาวกอบแก้วถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะเธอตกเป็นเหยื่อถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์
มูลค่าร่วม สาม ล้านบาทเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมกับคณะเดินทางไปสอบปากคำนางสาวกาบแก้ว
อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นหญิงสาวชาวเมืองต้นพึ่ง แขวงบ่อแก้วประเทศลาวนะครับ
เธอคนนี้เป็นอดีตคนรับใช้ของนางมนตาหยกรัตนการ หรือนางไก่ในปัจจุบันนี้
โดยเดินทางไปพูดคุยที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับนางมนตาเนี่ยแจ้งความในข้อหารักทรัพย์
กว่า สองล้านเก้าแสนบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นางสาวกาบแก้วเล่าว่าเมื่ออายุประมาณ สิบแปด ปีครับ
มนตาก็ติดต่อให้ไปทำงานด้วยโดยจะให้เงินเดือน หกพันถึงแปดพัน บาท
นั่นคือข้อตกลงเบื้องต้นที่นางมนตาหรือนางไก่ให้เอาไว้กับกาบแก้ว
แต่พอเวลาผ่านไป กาบแก้วบอกว่าไปทำงานแล้ว
กำลังแรงงานเนี่ยเสียไปใช้แรงงานไปแต่แรงเงินไม่ได้รับกลับมาครับ
หรือได้รับมาก็ไม่เป็นไปตามที่ตกลงคือได้ครั้งละห้าร้อยบาทบ้าง

ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ปีก็ไปต่อวีซ่าที่นครเวียงจันทร์
และไม่ได้กลับเข้าประเทศอีกประมาณหนึ่งเดือน
พอกลับมานางไก่ให้เดินทางไปหาที่จังหวัดหนองคาย
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่แจ้งจับข้อหาลักทรัพย์ครับ
หลังเกิดเหตุนะครับกาบแก้วบอกว่าเธอเองก็ต้องหลบหนีข้ามฝั่งไปยังประเทศลาว
แล้วก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าเราถูกใส่ความหรือเปล่า
บวกกับตอนนี้เองเนี่ยนางไก่เองก็กลายเป็นผู้ต้องหาหลายคดีด้วย
ดังนั้นคิดสระตะเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยความมั่นใจ
ข้ามโขงกลับมาเพื่อมาให้ข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
เธอบอกว่าเธอนั่งเรือโดยสารข้ามแม่น้ำโขงไปที่ท่าเรือด่านถาวรสามเหลี่ยมทองคำครับ
ไปพบกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตามการประสานงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ต้องการให้เธอนั้นเข้าไปให้ปากคำ
โดยมีการนำเงินจากกองทุนยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมจำนวน หนึ่งแสน บาทประกันตัว
พร้อมสอบถามข้อมูลระหว่างที่เคยทำงานแล้วก็ที่เคยเกี่ยวข้องกับนางไก่ด้วย
หลังจากสอบสวนแล้วเสร็จกาบแก้วบอกว่าก็ขอเดินทางกลับภูมิลำเนาตามเดิมนะครับ
พลตำรวจโทสานิทพูดว่าการสอบสวนในครั้งนี้ครับคุณผู้ชม
เพื่อต้องการสร้างความมั่นใจว่าหากไม่ได้ทำผิดและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ด้วยการให้ข้อมูลตามความจริงเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรม
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คราวนี้ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนก็คือนายโยธินยุพงฉาย
ที่ถูกนางสาวสายใยเอี่ยมภูมิพยานในคดีของหญิงไก่เนี่ย
อ้างว่านายโยธินเป็นผู้ร่วมขบวนการเดียวกันกับหญิงไก่
นำหลักฐานมายื่นต่อกองปราบเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับหญิงไก่หรือนางไก่อย่างที่ถูกกล่าวหานะครับ
นายโยธินบอกอีกด้วยว่ารถเบนซ์ที่ปรากฏเป็นข่าวมีการติดตั้งสัญญาณไซเรนให้ดูเหมือนกับเป็นรถราชการ
จริงแล้วเนี่ยเป็นเพียงแค่เสาอากาศธรรมดาเท่านั้นครับ
วันนี้ก็เลยมอบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมดให้กับตำรวจกองปราบ
เพื่อใช้ดำเนินคดีกับทนายสงกรานนางสาวสายใยและผู้ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย